จังหวัดศรีสะเกษค่ะชาวอำเภอกันทรรักษ์นะคะเขาร่วมกันจัดพิธีบวงสวงดินภูเขาไฟแบบนี้เขาเชื่อกันว่าจะบันดาลเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชาวบ้านจ้า
เอ่ย จะรีบจบอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่

เล่าให้ฟังก่อนนะคะที่นี่ค่ะวโนทยานลานธรรมวัดสิริวราวาส
อยู่ในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ประกอบพิธีบวงสวงบูชาดินภูเขาไฟคุณ
แล้วก็พิธีบูชาตาแหกไหว้แม่โพศพ
และมีการรำบวงสวงเทพาอารักษ์ดินภูเขาไฟด้วยนะ
โดยมีคณะนางรำมาจากโรงเรียนผู้สูงอายุสิริวัฒนาแบบนี้

ไม่บอกไม่รู้ว่านี่มาจากโรงเรียนผู้สูงอายุนะ
มนวิพาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรรักษ์บอกว่า
การบวงสวงบูชาดินภูเขาไฟ
เริ่มขึ้นเป็นปีแรกนะคะคุณ

เพราะว่าเป็นการบูชาต่อเทพาอารักษ์พื้นดิน
ที่เชื่อว่ามาโดนบันดาลความอุดมสมบูรณ์
การประกอบพิธีกรรมครั้งนี้นะคะร่วมกันแสดงออกต่อการเคารพ

ที่เป็นความเชื่อของแต่ละพื้นถิ่นที่จะถือปฏิบัติสืบทอดกันไป
ประชาชนเอ่ยเกษตรกรเอ่ย
พร้อมใจกันมาร่วมในพิธีนี้มากมาย

ก็ได้มีการถวายสลากผลไม้ทุเรียนภูเขาไฟ
เอาของขึ้นชื่อศรีสะเกษ นี่ไงใช่แล้ว

ถวายแด่พระสงฆ์จำนวนสองร้อยรูป
และพุทธศาสนิกชนชาวสวนผู้ที่มาร่วมงาน
เขานำผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่ดีจากสวนทุเรียน
เป็นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกดแล้วก็ผลไม้ที่ปลูกด้วยดินภูเขาไฟเนี่ย
เขาจัดเตรียมมาอย่างดีเพื่อเอามาร่วมในงานบุญนะคะ
แล้วก็มาประกอบพิธีและกิจกรรมในวันนี้
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะมาด้วยจิตศรัทธา
และหวังจะสืบทอดวิถีงานบุญแบบท้องถิ่น
และเป็นการรักษาด้วยการประชาสัมพันธ์
การส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอกันทรลักษณ์

เพราะอย่างที่บอกว่าไม่เคยมีการจัดมาก่อนนะ
พิธีแบบว่าบวงสวงบูชาดินภูเขาไฟ
ปีนี้ก็ถือว่าเลิกงามยามดี
เอาเลิกเอาชัยเบิกเลิกเบิกชัยกันไปแล้ว
ก็ขอให้มีปีต่อไปด้วยเถิด

แต่จะบอกอย่างนี้ในฐานะที่เป็นคนศรีสะเกด
แล้วเพิ่งกลับบ้านไปที่ขุนหาร
ขุนหารกันทะลักเนี่ยปลูกทุเรียนภูเขาไฟเยอะ
แต่ปีนี้ค่อนข้างออกมาช้าแล้วก็น้อย
ด้วยเรื่องของฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่

แต่บอกเลยว่าถ้าใครได้ลงทุนซื้อกินแล้วติดใจแน่นอน